ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ด้านอโศกนะครับก็ได้มีการทำบุญครบรอบ สามสิบสาม ปี
การก่อตั้งบริษัท พร้อมทั้งถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยครับ
พร้อมด้วยศิลปินในเครือแกรมมี่นะครับนำโดยนักร้องซุปเปอร์สตาร์อย่างเบิร์ดธงชัยแม็กอินไต
ดาเอ็นโดรฟิน พันส์วรการ ลุลา และก็อีกมากมายหลายท่านนะครับ
ทำบุญครบรอบ สามสิบสาม ปีบริษัท โดยมีพิธีทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า
โดยเบิร์ดทงชัยเปิดเผยว่าการทำบุญในครั้งนี้นอกจากทำบุญครบรอบบริษัทแล้ว
ยังตั้งใจถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และนับจากนี้ไปครับจะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเอง
มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประชาชนคนไทยเพื่อทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมทิ้งท้ายให้ทุกคนทำทุกอย่างทำทุกสิ่งด้วยความมีสติครับ
สามสามปีครับสามสิบสามปีตั้งแต่เช้าเราก็มีการตักบาทกันนะครับ
ถวายเป็นพระราชกุศลด้วยครับ พวกเราแกรมมี่นะคะก็ทำงาน
ทำหน้าที่ให้ความสุขกับประชาชนชาวไทยทุกคนถึงแม้ว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่
สภาพจิตใจเราไม่ค่อยมีความสุขกันเท่าไหร่นะคะแต่เราก็ยังยืนยันจะทำหน้าที่ของ
เราให้ดีที่สุดแล้วก็ถวายบุญกุศลทุกอย่างที่ทำ
อยู่ในช่วงที่พวกเรากำลังกำลังโศกเศร้า
จิตใจเรามีเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นระวังอารมณ์กันหน่อยนะครับ
จะจะเดินจะเหินจะทำอะไรก็ทำนะครับดูแลอารมณ์ดีๆครับ